คุณผู้ชมยังจำคดีความของร็อกเกอร์รุ่นใหญ่พี่เสกโลโซ
เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ไหมคะมีหลากหลายคดีเลยนะคะคุณผู้ชม
ที่ถูกพนักงานอายการสำนักงานคดีอาญาเป็นโจทยื่นฟ้องในความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่
ในการปฏิบัติงานเสพยาเสพติดและมีอาวุธปืนพร้อมกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และคดีทำร้ายร่างกายสาวคนสนิทของภรรยาการวิพากรเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสารชั้นต้นพิพากษาจำคุกสองปียี่สิบเอ็ดเดือนโดยไม่รอลงอาญา
แม้เจ้าตัวจะอ้างว่าป่วยเป็นไบโพล่าขณะกระทำผิดก็ตามนะคะ ซึ่งมีความคืบหน้าของคดีนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้สารอาญามีนบุรีได้นัดฟังคำพิพากษาสารอุทธรณ์ได้พิพากษาให้จำคุกหกเดือน
ฐานมีอาวุธปืนที่เป็นของผู้อื่นซึ่งได้รับใบอนุญาตไว้ในครอบครองของตน
โดยไม่ได้รับอนุญาตจำเลยรับสารภาพลดโทษเหลือจำคุกสามเดือน
และเมื่อรวมกับโทษความผิดอื่นตามคำพิพากษาสารชั้นต้นอีกหนึ่งปีสิบสองเดือน
เป็นจำคุกหนึ่งปีสิบห้าเดือนพร้อมกับบวกโทษจำคุกหนึ่งปีสามเดือน
คดีทำร้ายร่างกายสาวคนสนิทของคุณการวิพากรเป็นจำจำคุกจำเลยทั้งสิ้นสองปีสิบแปดเดือนนะคะ
ภายหลังคำพิพากษาสารอุทธรณ์การวิพากรได้ยื่นคำร้อง
พร้อมกับหลักทรัพย์เป็นเงินหกแสนบาทเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวพิเศษระหว่างดีกาคดี
โดยระบุว่าจำเลยเป็นศิลปินชื่อดังหากเดินทางไปไหนย่อมมีคนรู้จัก
ดังนั้นถ้าได้รับการปล่อยตัวจะหลบหนีไปไหนไม่ได้ประกอบกับจำเลยมีอาการป่วยไบโพล่า
หากต้องเข้าไปใช้ชีวิตในเรือนจำก่อนคดีถึงที่สุดแล้วอาจเกิดอันตรายกับตัวเองมากกว่าบุคคลทั่วไปด้วย
โดยสารอาญาพิจารณาแล้วเห็นควรอนุญาตส่งคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวให้ศาลฎีกาพิจารณาประกัน
ซึ่งต่อมาสารพิจารณาแล้วได้อนุญาตให้เสกโลโซประกันตัวได้โดยไม่กำหนดเงื่อนไขนะคะ
ซึ่งหลังจากที่ข่าวของพี่เสกแพร่สะพัดออกไปคุณผู้ชมทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็ติดต่อหาภรรยาพี่การวิภากร
แต่เจ้าตัวไม่สะดวกให้สัมภาษณ์จริงๆนะคะก่อนจะโพสต์ชี้แจงภายหลังว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่พร้อมพูดถึงคดีดังกล่าว
ทุกคนในครอบครัวเสียใจมากและอยากให้เวลาเยียวยาจิตใจ โดยเฉพาะสามีของเธอหากพร้อมเมื่อไหร่ก็จะออกให้สัมภาษณ์นะคะ
ขณะที่น้องสาวของพี่การค่ะก็คือคุณเก๋ได้โพสต์ภาพครอบครัวกอดให้กำลังใจพี่เสก
พร้อมกับข้อความสุดซึ้งนะคะใจความว่า ไม่ว่าจะยังไงพี่เสกจะมีครอบครัวมีหลานอยู่ด้วยจนวันตาย
อย่าคิดมากพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว วันต่อๆไปต้องมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมากนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่าง แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้เตือนตัวเอง เตือนตัวพี่เสก แล้วก็เตือนสังคมด้วยนะคะ ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครเมื่อทำผิดกฎหมายก็ต้องได้รับโทษ